คุณผู้ชมค่ะในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามีดาราหลายคู่ประกาศข่าวดีเรื่องทายาทนะ
เพราะว่ามีเวลาได้ปั๊มทายาทนะคะอยู่บ้านใช่ไหมไม่มีอะไรทำก็ปั๊มทายาทกัน
แต่คู่ของนี่นิวนพัดศรกับเป๊กเปรมมณัฐนะคะสาวนิวก็บอกโอ้โหตอนนี้เนี่ยยังเฝ้ารออยู่นะคะ
น้องก็ยังไม่มาสักทีแต่ก็ไม่อยากเครียดเพราะอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทำให้มียากขึ้นค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกเคยบอกโอเคงั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วล่ะอะไรอย่างนี้
หลังจากที่เราไปช่วยช่วยเรื่องโควิดช่วยเรื่องไฟป่าอันเราตอนนี้เราต้องมาช่วยกันแล้วล่ะอะไรอะ
แต่ก็ยังไม่มาแต่ก็ลุ้นตลอดอะค่ะลุ้นทุกเดือนค่ะจริงๆค่ะแล้วก็ ช่วงที่หยุดตอนที่ปลดล็อกแล้วแบบให้เที่ยวได้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็
เราก็พยายามไปหาเวลาที่แบบเออไปผ่อนคลายข้างนอกบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนบ่อยมากตอนนี้ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีนะ ตามสถานที่แล้วกัน ถ้ามาถ้ามา
มันแก๊ปว่างอย่างเดียวไม่ได้นะ มันต้องดูว่าแบบ deadline ของเราเนี่ยมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยงั้นเราก็ไปแบบฟรี